เรื่องของคลิปที่ปรากฏออกมาสองคลิปของเสียแป้ง
แม่มันมีสองคลิปที่แตกต่างกัน
ตรงบรรยากาศด้านหลังที่อยู่
คลิปแรกเป็นลักษณะเหมือนเห็นเป็นต้นปาล์มน้ำมัน

อยู่ที่ไหนยังไงยังอยู่ในเมืองไทยใช่ไหม
หรือพินิษฐพิเคราะห์ดูไปเอ๊ะลักษณะต้นปามแบบนี้

หรือว่าหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
ทีนี้คุณผู้ชมคะมีแหล่งข่าวนะคะ
ให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีของเราแบบนี้ว่า
เสียแป้งหลบหนีลงไปจากเทือกเขาบรรทัศน์ตั้งแต่คืนแรกแล้ว
ที่เขาปะทะกับตำรวจจำได้ไหมคะ
โดยใช้หนึ่งในหกเส้นทางหลบหนีลงจากเขาไป
มีคนที่เป็นผู้ที่ชำนาญในพื้นที่
นำทางเขาหลบหนีการไล่ล่าของตำรวจค่ะ
จากคลิปแรกที่เสียแป้งอัดคลิปเนี่ย
และเผยแพร่ออกมาให้เราได้เห็นกัน
สภาพโดยรอบด้านหลังจะเป็นสวนปาล์มน้ำมัน
และสังเกตไหมว่าเสียแป้งยืนอยู่แล้วด้านหน้าเป็นอะไร
มันเหมือนมีรั้วลวดหนามใช่ไหมคุณผู้ชมลองดู
แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนตะข่าย
ซึ่งสวนปาล์มน้ำมันลักษณะนี้มีคนให้ข้อมูลมาแบบนี้ว่า
จะเจอในพื้นที่ประเทศมาเลเซียค่ะหรือว่าหมู่เกาะอินโดนีเซีย
เป็นไปได้นะ อาจจะหลบหนีไปอยู่ในอินโดนีเซียหรือประเทศติมอร์เลสเตค่ะ
ซึ่งเป็นประเทศเล็กที่อยู่ในหมู่เกาะอินโดนีเซียนี่แหละ
แหล่งข่าวนี้ยังระบุด้วยว่าเป็นไปไม่ได้ที่เสียแป้ง
จะหลบหนีเข้ามาเลเซียได้เพราะกฎหมายเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดค่ะ
ทีนี้ก่อนหน้านี้เองนะคะคุณผู้ชมทางด้านของบิ๊กต่อค่ะ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรท่านก็บอกไว้นะคะว่า
สั่งการให้ท่านรองผบตรพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ดูแลงานสืบสวน
ตรวจสอบที่มาที่ไปของคลิปที่เสียแป้งเปิดเผยออกมา
ว่ามันมีข้อเท็จจริงอย่างไรถ่ายคลิปที่ไหนถ่ายในช่วงไหน
แล้วให้เร่งติดตามจับกลุ่มเสียแป้งมาดำเนินคดี
และให้ตรวจสอบไปยังตำรวจทุกนายที่ถูกพาดพิงในคลิปด้วย
ยืนยันว่าหลังจากนี้จะทำความจริงให้ปรากฏ
และก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
หากตำรวจทำผิดจริงต้องถูกดำเนินการอย่างเด็ดขาด
ไม่ว่าจะทั้งทางวินัยอาญาแล้วก็ปกครอง
แล้วก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสื่อโซเชียลนั่นเอง ครับผม
ทางตำรวจเองนั้นก็สั่งให้ตรวจสอบนะฮะ
เช่นเดียวกันกับทางด้านของรัฐมนตรียุติธรรม
ที่สั่งการให้ทางอัยการนั้นก็ต้องไปตรวจสอบไล่เช็คด้วยนะฮะสำนวนอะไรต่างๆคดีที่เสีย แป้งมีการพาดพิงถึงนั้น ถ้าหากพยานหลักฐานใหม่มีเพิ่มอาจจะรื้อขึ้นมาพิจารณาเพิ่มเติมก็ได้ ในระหว่างนี้ไปฟังมุมมองนี้หน่อยฮะผู้ชาย ค่ะ อืม ค่ะ
คนนี้ที่คุณขวัญและคุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นเดี๋ยวลองขึ้นภาพมาได้เลยครับทีมงานคุณ
คุ้นไหมผู้ชายหนวดคราวเฟิ้มท่านนี้

ลุงแจ้งเจ้าของฉายาผู้ใหญ่สุลต่านเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านที่บ้านตระครับ

ลุงแจ้งเนี่ยเขาชื่นชมเสียแป้งนะ
ชื่นชมที่ว่ากล้าออกมาขอโทษ
นี่ฮะสมเป็นลูกผู้ชาย
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับลุงแจ้งอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านตระครับ
ในพื้นที่หมู่สองอำเภอปะเหลียนที่จังหวัดตรัง
หลังจากที่ลุงแจ้งเห็นข่าวได้ดูคลิปที่เสียแป้งเนี่ย
เขาอัดคลิประบายความในใจ ปล่อยออกมาแล้วสองคลิปด้วยกัน
ลุงแจ้งบอกว่าในความคิดของลุงนะ
ในแป้งเขาทำถูกแล้วที่กล้าออกมาขอโทษ
รับผิดยืดอกรับอย่างลูกผู้ชาย
ช่วงที่ผ่านมาคนในบ้านตระเนี่ยเขาเดือดร้อน
ออกไปทำมาหากินก็ยากลำบากเหลือเกินเจ้าหน้าที่เขาคุมเข้มไงฮะ
ถนนทางเข้าออกหมู่บ้านเนี่ยชุดไล่ล่า
เขาก็ต้องมาใช้สัญจรในการตามหาตัวเสียแป้ง
และช่วงที่ผ่านมาฝนตกอย่างกับอะไร
รถที่ผ่านขึ้นลงขึ้นลงบ่อย
ถนนมันก็เป็นเลนเป็นดินโครนนะฮะ
ยิ่งลำบากกว่าเก่าอีกในการจะเข้าจะออกครับ

ถ้าหากอายการบอยแล้วก็กวนหรือว่าพักพวกของเขา

ตัวของเสียแป้งรู้สึกว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ถ้าอย่างนั้นก็จะไม่ยอมมอบตัว

ก็ให้มารับศพเขากลับไปดีกว่า
ถามว่าลุงแจ้งฟังคลิปล่าสุด

เพื่อถ้าหากว่าไม่ได้ความเป็นธรรม
ลุงแจ้งบอกว่าส่วนตัวนะ

หรือว่านักเลงน่าจะพูดจริงทำจริงแหละ
ดังนั้นลุงแจ้งก็เลยเชื่อว่า
ถ้าหากอายการบอยและพรรคพวก

เสียแป้งก็อาจจะพร้อมยอมตายจริงก็ได้
และในฐานะรุ่นพี่ทหารพราน

ตอนนี้ยังไม่สายถ้าจะมอบตัว
ให้มาสู้ตามกระบวนการ
ดีกว่าไปหลบซ่อนตัวอยู่แบบนี้
ลองฟังลุงแจ้งผู้ใหญ่บ้านสุลต่านฮะ ผมดูคลิปแล้วเนี่ย
ผิดพลาดถ้าหากว่าน้องก็เป็น ทหารพรานมาก่อนนะ ผมในฐานะพี่

ยังไม่สายในชีวิตผมก็เคยติดคุก
นักข่าวถามต่อว่าลุงแจ้งครับ

ออกมาเนี่ยสองคลิปแล้วเนี่ย

ชื่นชมเสียแป้งหรือเปล่าให้เห็นอกเห็นใจให้สงสารเนี่ย
ลุงแจ้งบอกว่าก็มองแบบนั้นก็ได้ก็ไม่ผิดนะนะ
ทุกคนก็ต้องการให้มีคนรักคนชอบ
ทีนี้สถานที่ที่เขาอัดคลิปเนี่ยอย่างคลิปที่สองที่เห็นเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะ
บรรยากาศมันอยู่ในห้องในบ้านหรือเปล่าตีผนังเอาไว้เนี่ยนะฮะ
อันนี้ ลุงก็ไม่มั่นใจว่าที่ไหนแม้ว่าจะมีบางช่วงที่เหมือนกับมือที่อัดคลิปเนี่ย
ใส่ไปใส่มาแล้วเห็นแว๊บมีเขียวอยู่ด้านหลังเนี่ย
เหมือนเป็นช่องกระจกแล้วมีเหมือนต้นไม้อยู่ข้างหลัง
วกกับคลิปหนึ่งที่ลุงเห็นแล้วเนี่ยด้านหลังเป็นเหมือนกับต้นปามเนี่ย
เหล่านี้ถามลุงตรงว่าลุงคุ้นตาบ้างไหม

เพราะสวนปลามันมีอยู่มากในภาคใต้
เพื่อนบ้านเราลงไปเขาก็มีเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นในมุมของลุงแจ้งอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านตระนะครับ
นี่ลุงแจ้งแล้วนะไปอีกลุงนึงนะคะ
ลุงเอียดค่ะลุงเอียดเป็นใคร
คุณผู้ชมลุงเอียดเป็นอดีตจอมโจรชื่อดังของภาคใต้
แล้วลุงเอียดหรือนายเอียดเส้งเอียดอายุเจ็ดสิบสองปีท่านนี้
ที่แขวนห้อยพระเต็มคอเครื่องรางของขลัง
จริงก่อนหน้านี้ก็เคยให้สัมภาษณ์มาแล้ว
คือลุงเอียดเนี่ยเป็นประธานชมรมจิตอาสารักป่าเทือกเขาบรรทัศน์ด้วยนะคะ
บอกแบบนี้ถ้าจะถามว่าตอนนี้เสียแป้งไปกบดานอยู่ที่ไหน
ลุงเอียดบอกดูจากสภาพแวดล้อมต้นไม้ที่อยู่ในคลิปนะ
ยืนยันได้แน่นอนแหละว่าไม่อยู่บนเขาแล้วค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าบ้านหรูสภาพแวดล้อมที่เห็นมีลักษณะเป็นสวนปาล์มเล็กๆ
ดูหลงเหลงสวนปามแบบนี้จริง
จริงนะมันก็มีอยู่ทุกที่ในจังหวัดภาคใต้
และก็เชื่อว่าแน่ลุงเอียดเชื่อแบบนี้
เชื่อว่าจะมีคลิปที่สามตามมาแน่นอน

ส่วนถามว่าเสียแป้งจะอยู่กับใคร
หรือจะมีใครเป็นแบ็คคอยให้ความช่วยเหลือให้ที่พักพิง
ส่วนตัวก็คงไม่รู้หรอกไม่ทราบหรอกเรื่องนี้
แล้วก็ไม่รู้ว่าเสียแป้งจะไปขอความช่วยเหลือมาจากใคร
ก่อนหน้านี้เนี่ยลุงเอียดเนี่ยเคยขอเป็นตัวกลางในการประสานนะคะ

พอวันนี้เนี่ยเห็นคลิปที่เสียแป้งปล่อยออกมา
ฟังทั้งเนื้อหาต่างบอกได้ทันทีว่าครั้งนี้คงยาก
เพราะเจตนารมณ์ก็ชัดเจนแล้วว่าเขาออกมาเผยแพร่คลิปเพื่อทวงความยุติธรรม
และเงื่อนไขก็คือคนที่ถูกพูดถึงพาดพิงถึงในคลิปต้องติดคุก ครับ
มาถึงตอนนี้ต่อให้เป็นตัวลุงเอียดเองเถอะ
แป้งก็ไม่ฟังหรอกลุงเอียดพูดแบบนี้
ส่วนตัวนับถือใจเสียแป้งนะที่กล้าออกมาประท้วงความยุติธรรมแบบนี้
แต่เชื่อว่าจะไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะที่ออกมาอัดคลิปก็คงทำด้วยความอัดอั้นนั่นแหละ
มุมมองจากสองลุงนะฮะทั้งลุงเอียดอดีตขุนโจรชื่อดังในภาคใต้
แล้วไปรู้จักกับเสียแป้งเจอกันในคุกด้วย รวมไปถึงก่อนหน้านั้นคือลุงแจ้งที